บอกว่ามีพระลูกวัดติดอยู่บนเสาไฟแล้วก็นำตัวลงมาไม่ได้นะคะ
คือท่านเนี่ยขึ้นไปเหมือนกับไปซ่อมซ่อมสายไฟอะค่ะ
แล้วถูกไฟช็อตแล้วก็ร่างติดอยู่บนนั้น
สุดท้ายนำร่างลงมาท่านก็มรณภาพในที่สุดนะคะ
พระดูสิตไม้จันดีอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะเป็นพระลูกวัดสำนักสงฆ์หนองเสม็ดค่ะ
คือติดอยู่บนนั้นเลยอะค่ะแต่ยังดีคือมีเหมือนกับสายรัดเพื่อความปลอดภัยเป็นเซฟตี้อะนะคะ
คือจริงแล้วชาวบ้านก็พยายามที่จะเอานั่งร้านต่อขึ้นไปเพื่อขึ้นไปช่วยอะนะ
แต่สุดท้ายส่งโรงพยาบาลประโคนชัยแล้วก็มรณภาพอะค่ะ
มีคนเห็นเหตุการณ์หลายคนเพราะว่ามีญาติโยมไปทำบุญวันพระกันนะคะไปทำบุญที่วัด
แต่ช่วยไม่ได้ไงพยายามจะช่วยแต่ช่วยนำร่างลงมาไม่ได้
ในเทิดไทยแท้อายุห้าสิบคนนี้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าพระดุสิตเพิ่งบวชที่วัดนี้ประมาณสามสัปดาห์
พระดูสิตเคยเป็นลูกมือช่างไฟฟ้ามาก่อนค่ะ ก็เลยชวนนายเทิดอะว่าไปช่วยหน่อยไปเป็นลูกมือ ครับ
หน่อยจะเปลี่ยนสายไฟเพราะว่ามันเก่ามันชำรุดแล้วพระดูสิตคือมีอุปกรณ์ครบนะคะ
ทั้งครีมทั้งอุปกรณ์เซฟตี้พระดุสิตท่านปีนขึ้นไปเลยบนเสาบนเสาไฟ
แกะข้อต่อสายไฟ พยายามจะเปลี่ยนสายไฟ
เทิดบอกว่าสักพักหนึ่งได้ยินเสียงพระดุสิตร้องเสียงดังมาก
แล้วควันไฟเป็นควันออกมาเลย
แงนหน้าขึ้นไปดูโอ้โหพระโดนไฟช็อตแล้วก็ติดอยู่บนนั้นนะคะ
คือชาวบ้านที่มาร่วมทำบุญเขาก็เห็นเขาก็พยายามจะช่วย
ต้องตัดไฟก่อนจะต้องยังไงก็รอกู้ภัยมา
นายสมบูรณ์ลาศรีอายุสี่สิบแปดปี

ชาวบ้านก็พยายามหานั่งร้านมาต่อเพื่อขึ้นไปช่วย
แต่พอพยายามจะขึ้นไปเห็นควันไฟออกมาจากปากพระท่านแล้วอะค่ะ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงกันดีพยายามจะนำร่างลงมานะคะ
ชาวบ้านบอกเลยว่าเป็นเรื่องเศร้าจริง
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในพื้นที่มาก่อน
แล้วเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบตรงกับวันพระพอดี
ชาวบ้านก็คิดกันไปต่างนานาค่ะ

คือผมมาถึงก็เห็นหลวงพี่เขาห้อยอยู่ตรงนู้นแล้วไง

ผมเลย พากันไปเอานั่งร้านมา
แล้วก็ช่วยกันเอาหลวงพี่ลงจากเสาไฟ

นี่ดูคือเหมือนกับแกไปเดินสายไฟใหม่มาไง
เปลี่ยนสายจากตัวนู้นเอาออกอยากจะใส่ตัวนี้ใหม่

แต่พอดีเห็นเขาว่าเหมือนกับแกเอื้อมมือไปอย่างเงี้ยแล้ว
เนี่ยไอ้ตัวเนี่ยไอ้ตัวที่เขาพันใหม่เนี่ยนะไอ้ตัวนั้นแหละน่าจะไปโดนไอ้ตัวนั้นแหละครับ
แล้วมันช็อตไฟดูดนี่แหละพูดง่ายคือไฟดูด

ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรตรงนั้นเลยอะไรอย่างนี้
แต่พอดีมันจังหวะมันแกไปเอื้อมมือแล้วมันช็อตอะนะ
แล้วมันกู้ภัยสว่างอะไรที่ครับ
ก็โทรไปทางนู้นแล้วแกก็มานี่เอาลงมาเสร็จก็วางนู่น
ทู่ไฟมาพอดีเลยคือมาปั๊มครับมาปั๊มหัวใจ
แล้วก็ไปโรงพยาบาลเลยครับ